พรมลิขิตคุณผู้ชมเออบอกเลยแรงมากพี่แจ๊กกะลีนของเรารีบคว้าพี่แย้ม
จำได้หรือเปล่าพี่แย้มแสดงโดยพี่นุ่นระมิดา

สาวนุ่นเนี่ยบอกกับเราว่าทุกวันนี้โอ้โหไปไหนมาไหนไม่มีใครเรียกพี่นุ่นแล้วนะคะ

เป็นผลผิดนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนตัวคุณนุ่นเองบอกเลยว่าดีใจนะคะ
แฮปปี้เวอร์แฟนชื่นชอบละครรู้เลย
ที่สำคัญค่ะสาวนุ่นเนี่ยยังได้ปั้นสาวคนใหม่ด้วย
น้องจ๊ะจ๋ารับบทเป็นอึ่งไง
คนรู้ใจของแม่พุทธ คนนี้น่ารักมากเลยนะคะ ข้ามคืนเลย
ส่วนเคล็ดลับความสวยหุ่นพร้อมเพียวนะแบบเปรี้ยวใจแบบนี้
นุ่นเขาดูแลสุขภาพมากขึ้นแล้วก็อยากให้แฟนดูละครเรื่องนี้เยอะเลยนะคะ
เพราะอาจจะเป็นละครเรื่องสุดท้ายของสาวนุ่น
พี่แบบนั้นเลยเหรอใจเย็นสุดท้ายก่อนที่จะลาไปปั๊มลูก
ก็ยังมีความรู้สึกเฮ้ยมันกี่ปีแล้วอะคนยังเรียกเราแบบพี่แย้มอยู่เลย
ใดคือถ้าเวอร์ชันนี้หุ่นดีมากคุณนุ่นคุณแย้ม

ก็คือนุ่นก็เตรียมตัวแหละแบบพยายามที่จะแบบมีน้องอะไรอย่างนี้
เพราะว่านี่ก็พรมลิขิตก็จะเป็นละครเรื่องสุดท้ายที่เล่นเหมือนกัน
หนึ่งมันเหนื่อยมานอนไม่พอร่างกายมันไม่เต็มที่
ไม่ใช่ที่ผอมลงไม่ใช่อะไรที่อยุธยาในเรื่องละครนะ
เขามีเครื่องออกกำลังกายไงที่เป็นไวรัลไง
หรือว่าได้คุณสามีดูแลดีอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ

แกร่งเลย ก็คือคุณศรีภรรยาสาวนุ่นรมิดานี่แหละค่ะ
ชอบแบบชอบอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่หลุย
อืมคืออะไรคะ
ตื่นใจไม่รู้จะพูดอะไรเออ
แต่ฟิตทั้งคู่นะดูสิ สามี
แต่เรา ใช่อันนี้สตรองแบบออกกำลังกายแต่